หญิงสาวรายนี้เธอเป็นสาวออฟฟิศนะคะ
แล้วเธอเนี่ยบอกว่าเธอถูกคุกคาม

หนุ่มรุ่นน้องเป็นอดีตพนักงาน
ที่อยู่ในบริษัทเดียวกันมาก่อน

ทั้งที่รู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วด้วยนะคะ
แต่มาดักรอเธอวันละสามเวลา

เอาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยเธอโพสต์เอาไว้ใน ติ๊กต็อก ค่ะ
ทีมงานก็เข้าใจใส่เพลงเข้าไปดิฉันก็หลอนตามนะคะเนี่ย

ชื่อว่าคุณตายเป็นสาวออฟฟิศนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี

แล้วในโพสต์ของเธอเนี่ยระบุแบบนี้เจอคุกคามแบบนี้ทำยังไงได้บ้างคะ

และเธอก็บอกพิกัดเอาไว้ด้วยอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ลักษณะของภาพที่เธอโพสต์เอาไว้เนี่ยคือ
เป็นภาพที่เหมือนกับผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาดักรอหน้าออฟฟิศ
เธอให้ข้อมูลไว้ในคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่า
บางทีมาจอดรอแบบนี้ให้เธอเห็น
บางทีไปแอบจอดมอเตอร์ไซค์ไว้อยู่ตามซอกหลืบบ้างตามซอยก็มีเพื่อไม่ให้รู้เพื่อไม่ให้เธอเห็นว่าเขามาบางทีนั่งหน้าบริษัทไปเลยค่ะ

ธอบอกเธอกลัวมากๆหรือบางครั้งแอบมาด้อมๆมองๆดูก่อนว่าเอ๊ะรองเท้าเธออยู่หรือเปล่าอันนั้นคือเขาจอดไกลๆค่ะเห็นไหมคะบางทีไปแอบยืนดูอยู่ตรงนั้นรอเธอเลิกงานแบบนี้คุณผู้ชมคะแล้ว
ที่บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเธอเล่าแบบนี้ให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานเก่าของบริษัทลาออกไปแล้ว
แต่วนเวียนมาเฝ้ารอเธอแบบนี้ที่บริษัทเป็นประจำ
เธอเองก็ต้องออกมาทำงานทุกวันแล้วก็กลัวมาก
เหตุการณ์มันเริ่มหลังจากที่มีงานเลี้ยงของบริษัท
ผู้ชายเนี่ยแชทมาบอกเธอว่าแอบชอบเธอนะ
แต่เธอปฏิเสธบอกว่าก็มีแฟนแล้ว
แต่ผู้ชายยังทักแชทมาคุยเชิงชู้สาว
ขอดูแชทหน่อยบอกแบบนี้ว่านอนหรือยัง
คุยไลน์ได้ไหมทีมงานใจเย็นเดี๋ยวช้าไว้นิดนึง

นอนหรือยังคุยไลน์ได้ไหมนะคะ
แล้วก็ยังมีถามมาบอกว่าคิดถึงอะอันนี้อันนี้
เข้าบ้านหรือยังนั่งอยู่คนเดียวน่าสงสารฝันดีนะ
คิดถึงอยากกอดกอดหมองข้างจนเบื่อแล้วรังเกียจเหรอเออ

คุยกันตรงเลยได้ไหมผู้หญิงไม่ได้ตอบ
จริงน่าจะมีคำตอบแล้วนะครับที่ผู้หญิงไม่ตอบก็คือคำตอบแล้วนะฮะ
ที่คือมานะบากบั่นขยันแชทขยันคุยคนเดียวมากเลย
ใช่คุณตายบอกว่าก็ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเธอมีแฟนแล้วนะ
แล้วจริงผู้ชายคนนี้ลาออกไปแล้วเพราะมีเรื่องของปัญหาส่วนตัว
คุณตายคิดว่าเรื่องมันก็น่าจะจบหรือเปล่า
แต่ปรากฏมกราคมที่ผ่านมามาดักรอหน้าบริษัทเลยค่ะ
เข้างานบ้างพักเที่ยงบ้างเลิกงานบ้าง
รู้เวลาของพนักงานในบริษัทนี้ดีว่าเขาจะพักกันตอนไหนด้วย

อย่างที่บอกหนักสุดเคยเปิดประตูเข้ามาแบบนี้

คุณตายบอกไปแจ้งผู้จัดการแล้วนะคะให้ไปคุยกับพี่ชายของผู้ก่อเหตุ

ฝ่ายชายเนี่ยหายไปได้สักพักนึงก็กลับมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใหม่
ล่าสุดถึงขั้นไปคุยกับแม่ของคนก่อเหตุให้เตือนลูกชายด้วยนะคะ

แถมโพสต์ด่าคุณตายแล้วทำพฤติกรรมไม่เลิกแบบเดิม
คุณตายบอกตอนนี้ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองมากอึดอัดใจ
แจ้งตำรวจไปแล้วก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้น
ถ้าฝ่ายชายมีปัญหาทางจิตก็อยากให้ครอบครัวพาตัวไปรักษา
จะได้ไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแบบนี้ค่ะ
คือเราต้องอยู่แบบระแวงอะเวลาเรามาทำงานอะ ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้อง
เพราะว่าเจ้านายเราก็เคยเป็นหัวไปคุยกับเขาข้างนอกแล้ว

ปวดเหมือนเป็นแบบเหมือนปวด เป็นอาการทางจิตอะ
นี่น่าจะเป็นคำตอบที่อยู่ในใจคุณผู้ชมแล้วว่า
แล้วคือเจ้าคือหมายถึงว่าหัวหน้างานได้รู้ไหมเขาก็บอกไงว่า
คือไปคุยกับผู้ชายคนนี้มาแล้วถามด้วยว่าป่วยไหมเขาไม่ป่วย
ทีนี้คุณผู้ชมคะคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยมีบางคนนะ
คุณผู้หญิงบางท่านบอกเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
สิ่งเดียวที่ทำได้คือเธอบอกเธอไปแจ้งตำรวจ
เคตำรวจให้ลงบันทึกประจำวันแต่เธอบอกว่าในเมื่อมาบ่อย
เช้าวันที่เธอจะไปทำงานให้เรียกตำรวจมาดักรอเลย
แล้วให้ตำรวจเข้าไปพูดคุย อะลองดูกันแล้วกันนะคะแล้วก็ขอให้เธอปลอดภัย ครับ

คำว่ารักคำว่าชอบกับการแสดงออกต้องระวังด้วย
เพราะว่าบางทีเส้นบางมันขีดขั้นเอาไว้อยู่
ถ้ามากเกินไปเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นคุกคามได้นะครับ

และเราอาจจะเดือดร้อนในที่สุด